เจ็ดสิบห้า คนที่อยู่ในข่ายไปแข่งขันอาเซียนคัพวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง สิบหก มกราคมปีหน้านะครับ
ก็ประกาศออกมาเพื่อที่จะตามส่องฟอร์มแล้วก็จะตัดตัดตัวให้เหลือยี่สิบสามคนนะครับ
ปกติแล้วเนี่ย จะไม่ประกาศชุดแรกมีจำนวนมากขนาดนี้ออกมานะครับเรื่องนี้เองทางนายพาทิตย์สุภพงศ์นะครับ
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เปิดเผยถึงสาเหตุว่าเนื่องจาก ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในปฏิทินของฟีฟ่านะครับฉะนั้นสโมสรมีสิทธิ์ไม่ปล่อยตัวนักกีฬาแล้วก็
เพื่อไม่ให้มีปัญหาในการเรียกตัวแล้วก็ถอนตัวในภายหลังจึงต้องประกาศรายชื่อเบื้องต้นออกมาก่อนนะครับ
วิธีการลักษณะนี้เนี่ยใช้เฉพาะทวนาเมนต์ที่ไม่ตรงกับปฏิทินฟีฟ่านะครับ
แต่ถ้าตรงกับปฏิทินฟีฟ่าจะมีวิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามีระเบียบข้อบังคับว่าด้วยการปล่อยตัวนักกีฬาทีมชาติรองรับเอาไว้อยู่แล้วนะครับ
ส่วนฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยสามารถขึ้นทะเบียนนักเตะเบื้องต้น เจ็ดสิบ คนด้วยกัน
แล้วก็สามารถส่งรายชื่อเข้าร่วมการแข่งขัน ยี่สิบสาม คนก่อนเตะนัดแรก หนึ่ง วันครับ
จริงเรื่องนี้ก็ชี้แจงกันหน่อยนะครับให้ได้ทราบว่า
เอาจริงมันคือเรื่องของการลงทะเบียนรายชื่อดีกว่าคุณต้อม
มันจะได้เคลียร์นะครับคือถ้าบอกประกาศรายชื่อเจ็ดสิบห้าคน
นั่นหมายความว่าพวกนี้มีชื่อติดทีมชาติหมดแล้วนะตามสถิติ
ฉะนั้นอันนี้มันคือแค่การลงทะเบียนคนที่จะติดจริงเนี่ยคือเหลือยี่สิบสามคนสุดท้าย
ฉะนั้นหลังจากนี้ครับรายชื่อที่ประกาศออกไปเนี่ยมันจะไม่ได้มีการ confirm
แต่ว่าเรื่องของการทำเอกสารเนี่ยต้องทำ
สำหรับนักเตะใหม่ที่ไม่เคยติดทีมชาติ
นอกจากนั้นยังอยู่ที่เรื่องของทีมชาติไทย
ก็จะขยับโปรแกรมให้ทีมชาติไทยเลย
ได้เตรียมทีมไปแข่งขันฟุตบอลซีเกมที่กัมพูชาวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึง สิบหก พฤษภาคมปีหน้านะครับ
ซึ่งไทยลีกก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ
ในส่วนของไทยลีกหนึ่งเลขสองเนี่ยจะเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคมปีหน้านะครับ
แล้วก็จะปิดฤดูการวันที่ยี่สิบสองเมษายน
จากเดิมเนี่ยจะจบในเดือนพฤษภาคมนะครับ

ก็คือวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคมนะครับ
และวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคม
ซึ่งการที่ไทยลีกปิด ยี่สิบสอง เมษายนเนี่ยจะจบก่อนไปแข่งขันซีเกมนะครับ
ขณะเดียวกันในปีหน้าจะไม่มีเกมอุ่นเครื่องทีมชาติจนกว่าจะปิดลีกนะครับ
โอ้โหก็ถือว่าขยับให้ทีมชาติไทยนะครับ
เพราะว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยก็กำชับมาเลยนะครับ
ว่า๔เกมครั้งหน้าเนี่ยฟุตบอลชายต้องเหรียญทองเท่านั้นนะครับ
อันนี้ก็แก้กันหน้างานอีกแล้วนะครับ
ซึ่งจริงเนี่ยมุมมองผมว่ามันเตรียมคู่ขนานได้คุณต้อม

นะครับถึงแม้ว่าบางคนจะติดชุดใหญ่ได้ในวัยที่สามารถติดซีเกมได้ด้วยก็ตาม

ขยับกันแบบนี้ก็กระทบกับสโมสรเตะถี่กันอีกแล้ว